เรื่องของรถโดยสารทั้งของรัฐบาลเองก็อย่างขอสมกเอง
รวมทั้งเรื่องของทะเบียนสามศูนย์คือแบบที่ประสบเหตุเป็นรถเอกชนนะคุณผู้ชม
อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงคมนาคมนะฮะก็ต้องลงไปตรวจสอบนะครับ
วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรวมทั้งผู้บริหารของกรมขนส่งลงไปตรวจสอบ
ไปพบว่ารถคันที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ได้มีการตรวจสภาพรถกลางปีก็ผิดแล้วนะฮะ
ที่สำคัญคนขับเองก็ขับเร็วเกินกว่าที่กำหนดที่ถนนสามารถรองรับได้ช่วงทางโค้ง
ทำให้เบรกไม่อยู่แล้วก็หลุดโค้งแล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
นายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็ลงพื้นที่เลยครับไปตรวจสอบเหตุรถทัวร์เสียหลักพลิกคว่ำที่วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็บอกว่าจากรายงานเบื้องต้นเนี่ยพบว่ารถคันนี้เป็นรถวิ่งต่างจังหวัดหมวดสาม
คือในทางของขนส่งเองทะเบียนสามสิบคือรถโดยสารไม่ประจำทาง
แต่ว่าบกพร่องเรื่องของการตรวจสอบสภาพรถเป็นประจำ
เพราะว่าระเบียบของกรมขนส่งเนี่ยต้องตรวจปีละสองครั้งระหว่างต้นปีกับกลางปี
แต่ว่าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเขาขาดการตรวจสภาพรถต้นปีนะฮะ
โดยที่ผู้ประกอบการจะต้องดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ส่วนเรื่องของมาตรการความปลอดภัยหลังจากนี้ก็ต้องติดตั้งไฟส่องสว่าง
โดยยืนยันนะครับว่าที่ผ่านมากระทรวงคมนาคมก็วางแผนป้องกันอุบัติเหตุจุดต่าง
ทั้งการใช้คลื่นชะลอความเร็วที่ขับไปก็จะมันคลืดเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีการทาสีแดงเพิ่มความชัดเจนให้กับผู้ขับขี่ตลอด
แต่ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดไม่คาดคิด
และมองว่าการแก้ปัญหาไม่ใช่เป็นการวัวหายล้อมคอกนะครับ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตในส่วนของผู้ประกอบการ
ก็จะรับผิดชอบตามกรมฐานประกันภัย
โดยจะเยียวยาผู้เสียชีวิตรายละ หกแสนห้าหมื่น บาท
ส่วนผู้บาดเจ็บรายละ สี่แสนสามหมื่น บาท
หลังจากนี้กระทรวงก็จะทบทวนเรื่องของรถยนต์ที่สัญจรบนถนนที่ใช้ระบบเบรกลม
ถ้าเกิดว่าคนขี่ไม่ชินทางใช้ความถี่ในการเบรกมากเกินไปเนี่ย
อาจทำให้เบรกลมเนี่ยมันหมดก็ได้ตั้งแต่สามกิโลเมตรแรกนะคุณผู้ชม

ทางด้านของนายอนบหารกิจนะครับภูมิในการสำนักวิศวกรรมยานยนต์ของกรมขนส่ง

วันนี้นำคณะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
โดยสันนิษฐานบอกว่าจุดเกิดเหตุมันเป็นทางโค้งนะ
แล้วก็เป็นทางโค้งสลับราบลงมาสักประมาณ แปดเก้า กิโล

คาดว่าอาจจะเข้าเกียร์ไม่ถูกประกอบกับใช้ความเร็วมากเกินไป
แล้วคนขับเองก็อาจจะไม่ชำนาญทาง
ไม่สามารถจะคุมได้เพราะว่ามันเข้าโค้งมันก็เหวี่ยงหน่อยนะฮะ
เสียหลักข้ามแบรีเออร์ไปเหมือนเป็นการลอยข้ามไปเลยนะ
แล้วก็ไปชนต้นไม้ส่งผลให้หลังคาตัวถังมันฉีกขาดออกไป
แต่สำหรับผู้ที่มีประสบการณ์เนี่ยและถ้าเกิดเขาชินทางจะรู้ว่า
พอถึงจุดแบบนี้มันต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่

คือคนในพื้นที่เขาบอกเลยว่าจุดนี้เนี่ยเป็นโค้งมรณะ

ทีนี้พอคนขับรถที่ไม่ชินเส้นทาง
บวกกับขับเร็วบวกกับเสพยาบ้าก่อนขับรถ
มันหลายปัจจัยมากนะแล้วก็คุมไม่อยู่
ทีนี้สำหรับการตรวจสอบความพร้อมของรถ
พบว่ารถโมเดลเมื่อปี ห้าห้า มีความพร้อมใช้งาน

คาดว่าคนขับน่าจะมีใบอนุญาต
ส่วนความสูงของรถที่กำหนดไว้สี่เมตร
ซึ่งเบื้องต้นยังไม่พบความผิดเหมือนกัน
ที่เป็นการระบุเอาไว้ตามระเบียบของกรมขนส่ง
จากไม่มีการตรวจสภาพตามที่กำหนดมาต้นปีที่ผ่านมานะครับ
เช่นเดียวกันกับนายกมลบุรณพงศ์รองอธิบดีกรมขนส่ง
เขาก็บอกว่ารถทัวร์สองชั้นที่ประสบเหตุเนี่ย
ก็เกิดจากคนขับไม่ชำนาญทาง
แล้วก็ใช้ความเร็วเกินกว่าที่กำหนดในเส้นทางที่เป็นลาดชันแบบนี้
พบว่าความเร็วแปดสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ไม่ได้เหมาะสมกับสภาพเส้นทางที่ลาดชัน
ซึ่งควรจะวิ่งประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น

นอกจากนี้ก็ยังยอมรับด้วยนะครับว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
มันมีความสูงเกินกับมาตรฐานใหม่ที่กำหนด
ซึ่งปัจจุบันนะคุณผู้ชมรถทัวร์สองชั้นที่จดทะเบียนเนี่ย
อยู่ในระบบทั้งสิ้น ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คัน
มีทั้งรถที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานใหม่
และรถที่ยังเป็นแบบมาตรฐานเก่าคือรถคันที่เกิดเหตุ
อยู่ในที่มาตรฐานเก่าแต่ว่ายังคงใช้งานได้นะครับ

กลุ่มรถเก่าจะค่อยทยอยปรับปรุงตัวถังใหม่

แล้วก็ต้องผ่านเกณฑ์การทดสอบการทรงตัว
บนพื้นที่ลาดเอียงสามสิบองศา

รถร่วมบขและรถไม่ประจำทาง
คือรถทะเบียนสามศูนย์เหมือนรถทัวร์ทั่วไปนะครับ
เมื่อปีที่ผ่านมาในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ย
รวมแล้วเกิดอุบัติเหตุทั้งหมดถึงหนึ่งร้อยกับสามครั้งด้วยกันนะครับ อืม
เพราะว่ารถทัวร์สองชั้นก็ต้องยอมรับว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ด้วยความสูงพอเข้าโค้งพอทางลาดชัน
เขาก็เลยมีมาตรฐานกำหนดว่าห้ามเกินสี่เมตร

ทีนี้พอเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ก็ให้การช่วยเหลือทั้งญาติของผู้เสียชีวิต
แล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาในวิเชียรจันทรโนไทย
ก็ได้ประสานกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสิน
จัดหารถรับส่งญาตินะคะที่เดินทางมารับศพผู้เสียชีวิตกลับสู่บ้านเกิด
เพราะว่าผู้โดยสารในรถทัวร์คันนี้เนี่ยเป็นญาติกันทั้งหมดเลย นะคะ
ก็จะประสานดูแลให้สำหรับรถในการเดินทาง
ก็แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ส่วนในเรื่อง การ ชดใช้เยียวยากับผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ
ในเบื้องต้นเราก็จะต้องให้มีการ พูดคุยกับทางเจ้าของบริษัท
ในขณะเดียวกันทราบว่าทางบริษัทมีการประกันภัย
ไว้กับบริษัทอาคเนประกันภัยทั้งประกันหมู่ทั้งประกันส่วนบุคคล
ซึ่งก็กำลังให้เช็คว่าแต่ละท่านจะได้ค่าชดเชยลายละเท่าไหร่
ผมเองต้องการมาดูว่าการ ชันสูตรการพิสูจน์ศพเสร็จเรียบร้อยหรือยัง
ก็จะขอเร่งรัดว่าเพื่อจะให้พี่น้องจะได้สามารถรับศพกลับไปที่จังหวัดกาศิลป
ให้คำแนะนำทางผู้อำนวยการแขวงการทางว่า
ในจุดที่เป็นทางโค้งอย่างนี้ลองปรึกษากับทาง วิศวกรรมจราจรของการออกแบบของกรมทางหลวง

เพื่อกันไม่ให้รถรถที่ชนแบรีเออร์แล้วให้อยู่ในอยู่ในเลนไม่สามารถข้ามเลนได้หรือไม่

ก็ยังดีว่าในช่วงที่รถคูดไปอีกฝั่งตรงข้ามไม่มีรถวิ่งสวนมา
งั้นก็จะเกิดโศกนาฏกรรมที่ใหญ่กว่านี้อีกนะครับ
ทีนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมทางทีมกู้ภัย ครับ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟัง
ตอนเกิดอุบัติเหตุเขาเข้าไปช่วยเหลือยังไงบ้าง
นายสมคิตชาญพรมราชเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมา
ฝ่ายตัดถ่างชุดที่แปดปักทงชัยวังน้ำเขียว
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าทางทีมกู้ภัยเนี่ย
เขาเอาอุปกรณ์เครื่องมือตัดถ่าง
ไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทันทีที่ได้รับแจ้ง
ก็ช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็ว
คือตอนไปถึงเนี่ยมีผู้โดยสารติดอยู่ในซากรถนะคะ

บางส่วนเนี่ยกระเด็นออกมานอกตัวรถ
ผู้ที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุก็คือ สิบหก ศพ
คนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่คืออยู่ชั้นบน

เพราะว่าได้รับแรงอัดกระแทกค่อนข้างแรงนะคะครับ

ทีนี้เราก็เดินตามแล้วก็เราก็ตัดเฉพาะเบาะ
เบาะแล้วก็ไล่ออกช่วยเหลือทีละคน
ส่วนที่ผู้เสียชีวิต เราก็ประเมินคนไหนที่ รู้สึกตัว
เราก็ต้องรีบช่วยออกมาก่อน
ที่รอดมาก็คือที่ผมใช้เครื่องตัดถ่าง
ถ่างออกมาแล้วก็ใช้คำยันยันแล้วก็ดึงผู้บาดเจ็บออกมา
ก็ถือว่าใหญ่มากในรอบหลายปี
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็บอกเองว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้ถือว่า
ใหญ่มากในรอบหลายปีนะคะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุสิบหกศพ
แล้วก็ไปเสียชีวิตในโรงพยาบาลอีกสองศพ